ดูความคืบหน้าอาการของหญิงวัย สี่สิบหก ปีที่โคราชหน่อยนะครับ
เมื่อวานนี้เราก็ให้เห็นไปแล้วนะครับว่าเธอเนี่ยมีอาการลักษณะเหมือนกับมีอะไรมาเป็นเข็มมาทิ้มตามตัวเนี่ย
ใช่บอกว่าตามตัวเป็นจุดดำเต็มเลย
แล้วเหมือนกับมีตัวอะไรโผล่ออกมาด้วยพอบีบปุ๊บโผล่ออกมา
แต่ว่านอนก็จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่ามันลงแมลงอะไรมาฟักตามร่างกายนะครับ
วันนี้เธอยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
อาการในวันนี้เนี่ยคุณหมอก็ดูให้แล้วนะฮะยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ผู้หญิงคนนี้มีอาการลักษณะคล้ายๆตัวหนอน หรือว่าอาจจะอะไรสักอย่างดำๆใสๆมันบีบแล้วมันพุ่งออกมาจากผิวหนังได้อะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสภาพแวดล้อมที่บ้านแล้วนะครับเลี้ยงไก่ด้วยนะฮะมีสุนัขด้วย
อาจจะเป็นไปได้ว่าแมลงมันมาฟักไข่อยู่ในตัวเนี่ยมันก็อยู่ตามตัวเต็มไปหมดนะครับ
บ้านอยู่ที่แก้งสนามนางนะครับที่นครราชศรีมานะครับแล้วก็ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
นายแพทย์ฉัดนรงคงบารมีนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอแก้งสนามนาง
บอกถึงอาการของหญิงคนนี้นะครับบอกว่าถ้าโรคประจำตัวเนี่ย
เป็นเบาหวานเป็นโรคเกาะแล้วก็มีอาการซึมเศร้าด้วย
ส่วนอาการต่างที่เป็นโรคประจำตัวขาดการรักษามานาน
ตอนนี้มาโรงพยาบาลเพราะอาการที่มีตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันไปฝังอยู่ในร่างกายนะครับ
มาที่โรงพยาบาลก็ตรวจสอบแล้วก็ดูแลให้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะเป็นพวกเชื้อราหรือไม่ก็ไขมันตามรูขุมขนก็เป็นได้ ค่ะ
เพราะเวลาไปเจอน้ำร้อนอาบน้ำร้อนเอาผ้าขนหนูชุบน้ำร้อน
ในจุดที่มีไขมันไขมันมันก็จะพุ่งออกมาได้
นี่นะฮะทางโรงพยาบาลก็ดูแลให้นะครับเดี๋ยวจะรักษาตามอาการนะครับ
ส่วนที่ผู้ป่วยเขาเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ นะว่าถูกศัยศาสตร์ถูกทำของใส่หรือเปล่าเนี่ย
เรื่องนี้โรงพยาบาลก็ถือว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ถ้าอาการทางแพทย์ทางสาธารณสุขทางวิทยาศาสตร์
ถ้าที่นี่ไม่ดีขึ้น เดี๋ยวจะช่วยส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับ สิ่งที่ออกจาก จากผิวหนังนะครับ สังเกตว่ามันออกจากรูขุมขนไม่ได้ออกจากจุดอื่น แล้วสิ่งที่ออกเนี่ยคล้ายๆกับ
ถ้าจะออกได้เนี่ยคือต้องถูกความร้อน นั่นหมายความว่าตัวผู้ป่วยก็จะใช้น้ำร้อนมาลูบถึงจะออกให้เห็นแต่ถ้าปกติทั่วไปจะไม่ออกให้เห็นนะครับ แต่ทางการแพทย์คิดว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัวใช่ไหมครับ ก็
ก็สิ่งที่เขาเป็นก็คือเขาเป็นเบาหวานครับ
เบาหวานแล้วก็มีภาวะโรคซึมเศร้าเนอะแล้วก็มีโรคเกาต์
ทั้งโรคซึมเศร้าโรคเบาหวานเขาขาดการรักษามาปีกว่า
ช่วงที่มีโควิดระบาดเขาอาจจะไม่สะดวกมาที่โรงพยาบาล
ก็เลยขาดการรักษาโดยเพราะเบาหวานครับ
ทางการแพทย์ที่ว่าถ้าหากน้ำตาลในเลือดสูงนั้นก็เป็นปัจจัย
ที่ทำให้เชื้อรา ที่เขาชอบสิ่งที่หวานๆนะเนาะ
มาเกาะตามผิวหนังก็เกิดการกระจายของของของโรคเชื้อรา
ซึ่งจุดที่เป็นจุดคันบางจุดนะฮะจะสังเกตเห็นลักษณะคล้ายๆเชื้อรา
ก็น่าจะเกิดจากภาวะเชื้อราส่วนหนึ่ง

คงไม่ใช่หน่งใช่หนอนอะไรนะครับ

ค่ะนะครับอาจจะดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันจะใสขาว

กำลังทานข้าวพอดีเวลากำลังดี
แต่ทีนี้ผู้ป่วยเนี่ยเขาก็มีมุมความเชื่อทางศัยศาสตร์ ค่ะ
คือเธอบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าเธอโดนทำของใส่
พวกคุณสัยเคยไปปรึกษาพระนะฮะพระที่วัด
พระบอกว่าก็โดนทำของใส่นั่นแหละ
ก็นิมนต์พระมาทำพิธีถอนของให้ไอ้สบายใจเนี่ยก็สบายใจขึ้น
แต่ทางกายมันยังไม่หายฮะเลยต้องมาโรงพยาบาลครับ
หลังจากทำพิธีแล้วเป็นยังไงบ้างครับว่าดีขึ้นไหมหรือ
ความสบายใจก็แม่นค่ะแต่ว่าในคืนนั้นที่ที่เพิ่นเฮ็ดแต่ปรากฏ
อ่ายังไงก็ถึงมือหมอแล้ว ค่ะนะคะ